พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศช่วงดึกที่ผ่านมานะคะประชาชน
ทยอยเดินทางกลับสู่กรุงเทพมหานครนะคะไปดูสายเหนือกัน
เยอะไหมแต่ยังสามารถไหลได้ก็ดูภาพแบบนี้ก็คล่องตัว
นะคะไม่ได้ติดขาดถึงขนาดว่าขยับไม่ได้เลยนะคะ
สาย หนึ่งหนึ่งเจ็ด นครสวรรค์พิษณุโลกแล้วก็สายเอเชีย หนึ่งหนึ่งสอง
เส้นทางนี้เป็นเส้นทางเลี่ยงเมืองนะคะ
ต้องรับปริมาณรถมาจากทั้งจังหวัดตากจังหวัดกำแพงเพชร
ไหลมารวมกันที่ตัวเมืองนครสวรรค์
ปริมาณรถหนาแน่นทุกสายแต่ยังสามารถขยับได้แบบนี้นะคะ
ส่งผลให้ช่วงจังหวัดนครสวรรค์มีปริมาณรถติดสะสมยาวเป็นสิบกิโลเลยนะคะ
เคลื่อนตัวได้อย่างช้าสลับกับหยุดนิ่งเป็นระยะ
ตำรวจทางหลวงต้องมีการเปิดช่องทางการจราจรพิเศษ
ตั้งแต่ตำบลเขาทองเรื่อยไปจนถึงสี่แยกอำเภอพายุหะคีรี
ระยะทางพิเศษตรงนี้ที่บอกว่าเปิดพิเศษเนี่ยสิบเอ็ดกิโลเมตรนะคะ
สแกนดูเฉพาะจุดกันหน่อย
โดยเฉพาะเส้นทางสายเลี่ยงเมืองหนึ่งหนึ่งสองที่รับรถมาจากจังหวัดกำแพงเพชร
ปรากฏว่าตรงจุดนี้ค่ะคุณผู้ชมรถติดยาวตั้งแต่ช่วงหน้า
มหาวิทยาลัยเจ้าพระยาตำบลหนองกรด

ประชาชนแย่งกันขึ้นสะพานข้ามเส้นทางเลี่ยงเมืองไง
ก็เลยทำให้รถติดตั้งแต่บนสะพานจนถึงทางเลี่ยงเมือง

เพื่อให้รถสามารถวิ่งระบายได้ทางเดียว
คือไปได้ยาวไม่งั้นเดี๋ยวก็จะติดจุดกลับรถอีกนะคะ
ส่วนเส้นทางสายหนึ่งหนึ่งเจ็ดนครสวรรค์พิศนุโลก
รถที่มาจากภาคเหนือหนาแน่นต่อเนื่อง
รถติดสะสมตั้งแต่ลงสะพานพิศนุโลก
ยาวมาจรดหน้าอุทยานสวรรค์สี่แยกสะพานเดชาติวงศ์
ไปจนถึงสี่แยกหน้าค่ายจิรประวัติ
สภาพการจราจรปริมาณรถติดสะสมยาว

ต้องมีการเปิดใช้สะพานเดชาติวงศ์สายเก่า
เป็นช่องทางพิเศษอีกหนึ่งจราจร

อำเภอชัยโยรอยต่ออำเภอพรมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี
ถึงอำเภอเมืองอ่างทอง
รอยต่ออำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ตรงนี้การจราจรหนาแน่น

ทยอยเดินทางกลับเข้าสู่กรุงเทพมหานคร
ตลอดเส้นทางนะคะคือรถสามารถใช้ความเร็วได้
สักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงสลับกับหยุดนิ่ง
มีการชะลอตัวเป็นระยะตามแยกแล้วก็โค้งต่าง

คอสะพานนี้คือปัญหาเลยนะคะ
ช่วงดึกยิ่งดึกรถยิ่งแน่นนะคะ
อันนี้สายเหนือประมวลภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นกันแบบนี้ค่ะ

แน่นขนาดเลยกับถนนมิตรภาพนะครับในช่วงของ
บัวลายอำเภอศรีดาอำเภอคงและอำเภอนวลสูงของจังหวัดนครราชศรีมาครับ

อีสานเดินทางมุ่งหน้าสู่กรุงเทพมหานคร
หนาแน่นแต่ว่ายังสามารถเคลื่อนตัวได้นะครับ
เฉพาะที่บริเวณแยกบ้านวัดอำเภอคงแล้วก็ตลาดแคร์ครับ
แยกนวลสูงจังหวัดนครราชศรีมารถก็สะสมเป็นทางยาว
เป็นจุดที่รถวิ่งมารวมกันก็จากมหาศาลคามเลี้ยวขึ้นมิตรภาพ
ที่บริเวณแยกบ้านวัดก็ทำให้รถที่วิ่งมาทางตรงก็ต้องชะลอความเร็ว
เพื่อให้รถที่ตัดจากมหาศาลคามวิ่งเข้ามาร่วมทางกันได้
ก็เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้รถติดสะสมครับ
แต่ว่าสามารถใช้ความเร็วได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วก็สลับกับหยุดนิ่งในบางจุดอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพ

จะเห็นว่าปริมาณรถขาเข้าสู่ตัวเมืองเองก็ไม่ได้ติดขัดอะไรมากเท่าไหร่นัก
มุมนี้จะเห็นว่ารถก็บางจุดไปแน่นตรงใกล้แยกนะฮะ
พอไกลแยกมาก็จะห่างหน่อย

ตลอดทั้งวันเมื่อคืนนี้รถสะสมสูง
เพื่อเดินทางเข้ามาวันนี้ต้องการจะมาเริ่มต้นทำงานเป็นวันแรก
พอใกล้สว่างรถเองก็จะซาซาอย่างที่เห็นในภาพนี้แหละนะครับ
ส่วนถนนสายสามศูนย์สี่นะฮะตั้งแต่ช่วงลงเขามา
ตะบนบุพรมอำเภอนาดีมุ่งหน้าผ่านอำเภอกบินบุรี
แล้วก็ศรีมหาโพธิปราจีนบุรีจนถึงเขาหินซ้อนฉะเชิงเซา
เป็นเส้นทางอีกทางหนึ่งที่ตัดจากอีสานเข้ามา
ทางฝั่งของฉะเชิงเซาแล้วก็กรุงเทพได้
รถติดสะสมบ้างตามแยกสัญญาณไฟจราจร
ก็หนาแน่นอยู่ที่เรือที่มีการก่อสร้าง
ถนนแล้วก็ทางยกระดับเขาหินซ้อนบ้านคิรีตะบนโคกไทย
แล้วก็ทางด้านของอำเภอโมโหสดที่ปราจีนบุรี
เพราะว่าเป็นเส้นทางเชื่อมกับสาย๓
ที่จะมาจากสะแก้วแล้วก็เชื่อมกับ๓๐
ตรงนี้ก็ติดประมาณสิบกิโลได้เพราะว่ามันบรรจบกันพอดี

มอง ไกลๆตรงนู้นอะ หางแถวอยู่ไหนเนี่ยไกลเลย ครับ
ไปดูจุดสุดท้ายถนนสายเอเชียนะฮะ

เขาไม่ได้มาช่วงเย็นแล้วมาเจอกันค่ำนะ
จริงมาตั้งแต่สายแล้วกลางวันแสก
ติดอย่างนี้นี่กลางวันเหรอฮะ

เลนเป็นทางการอีกหนึ่งคือไหลทาง
โดนไปเป็นอีกเลนหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะฮะ

ไม่ว่าจะเป็นข้ามแม่น้ำป่าศักดิ์มา
ไม่ว่าจะเป็นตลาดกลางเพื่อการเกษตรขายกุ้งสด

หนาแน่นจริงนะครับกับเหตุการณ์ครั้งนี้
คือไม่ได้มาตอนเช้าไม่ได้มาตอนกลางวัน
แต่มาเจอกันเนี่ยตอนเที่ยงพอดีแล้วรถแน่นอย่างนี้
ต่อให้ไปจุดที่กำลังจะแยกไปนิคมอุตสาหกรรมโรจนะ
รถก็ยังหนาแน่นฮะจนอย่างนี้เข้าสู่กรุงเทพมหานคร
นี่คือพิกัดสุดท้ายถนนสายเอเชียก่อนจะเข้ากรุงเทพมหานคร
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ขยับต่อจากการเดินทางด้วยยานพาหนะที่เป็นรถนะฮะมาดูรถไฟกันบ้าง
ที่ไหนสถานีรถไฟหัวลำโพงเอ้ยยังใช้อยู่เหรอ

ยังต้องมีการทำประชามติก่อน
ว่าตกลงแล้วจะยังคงใช้ที่นี่ต่อไป
แบ่งเบาไปหรือจะหยุดที่นี่แล้วไปใช้ที่บางซื่อเลย
ดังนั้นช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ยังคงใช้อยู่ที่สถานีรถไฟหัวลำโพง
ผู้คนก็หนาแน่นนี่หนาแน่นเหรอ
คือมันมีการคมนาคมขนส่งหลากหลายรูปแบบ
ไม่ถึงกับแน่นมากแต่ก็ยังคงที่จะมีการแออัดพอสมควรเหมือนกันนะฮะ
ผู้คนบางคนก็ถือกระเป๋าเออคล้ายคุณดาวเลย
แบกกระเป๋าไปใหญ่แต่นี่ใหญ่กว่าฮะ
นอกจากแบกกระเป๋าไปใหญ่แล้วมีข้าวสารอาหารแห้ง

แต่ที่นี่สถานีรถไฟหัวลำโพงมีการตรวจค่อนข้างแน่นอน
ที่ลงมาจากรถไฟไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็ตามทีนะครับ
นี่คือบรรยากาศล่าสุดของสถานีรถไฟหัวลำโพงครับ